คุณผู้ชมคะตอนตอนนี้ตำรวจสภกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย
เร่งทำงานแข่งกับเวลานะคะลงพื้นที่ไปแกะรอยล่าโจรหื่นนะคะ
พยายามที่จะไปข่มขืนหญิงสาวอายุสักประมาณ สี่สิบเจ็ด ปี
เธอกำลังหากบหาเขียดอยู่ในทุ่งนาแต่ว่าคนร้ายรายนี้เนี่ย
พยายามที่จะข่มขืนเธอ เธอบอกว่าเธอไม่ยอมให้มันย่ำยีนะคะ ค่ะ
ฮึดสู้ค่ะบีบอันทะซะเลยนะคะขณะที่โจรเนี่ยค่ะ
ตอนนี้เธออยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรำนะคะพ้นขีดอันตรายแล้ว
สามารถพูดคุยสื่อสารได้แล้วนะคะแต่ยังคงต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์
อย่างใกล้ชิดค่ะเอาเรื่องของคดีความก่อนนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุชาติละลีเป็นผู้กำกับการสภ.กระสัง
วันนี้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุคือจุดนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
เป็นบริเวณทุ่งนาบ้านศรีคิ้วตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์
ไปเก็บคราบเลือดส่งตรวจหาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อเร่งติดตามล่าตัวคนร้ายที่ก่อเหตุพยายามที่จะข่มขืน
ผู้หญิงอายุสักประมาณ สี่สิบเจ็ด ปีขณะที่เธอไปหากบหาเขียดในทุ่งนา
คนที่เป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในระแวกนั้นแล้วก็ทำงานอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ใกล้เคียงกันก็คือนายสุริยากัวรำอายุยี่สิบสองปี
คนนี้เนี่ยเขาขับรถแบ็คโฮลนะคะเขาเล่าบอกว่า
ขณะที่เขากำลังขับรถแบ็คโฮตักดินอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
จู่ก็มีผู้เสียหายนี่แหละค่ะเดินโซซัดโซเซ
เข้ามาร้องขอความช่วยเหลือในสภาพคือคราบเลือดเนี่ย
ติดตามศีรษะติดตามใบหน้าติดตามมือตามเท้า
ติดตามเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยค่ะผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ถูกคนร้ายพยายามที่จะข่มขืนแต่ผู้เสียหายได้ขัดขืนต่อสู้
ก็เลยถูกทำร้ายร่างกายจากนั้นคนขับรถแบ็คโฮลเนี่ยนะคะ
พอทราบเรื่องเสร็จปุ๊บก็เลยติดต่อญาติบอกว่าให้มาช่วยรับเธอเนี่ย
นำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนนะคะอะคุณผู้ชมฟังเสียงคุณสุริยากันหน่อยค่ะ
แกมาแบบแกถือคุข้างหนึ่งแล้วอีกมือข้างหนึ่งแกกุมหัวมา
มีแต่เลือดอาบมาเลย แล้วสภาพผมก็ยุ่งเหยิงหมดเลย
ตอนแรกคิดว่าเป็นคนว่า เห็นแกมาเคาะประตูรถ
แล้วพวกผมก็ดู เปิดประตูดูแล้วก็เห็นเลือดแกก็พยุงแกมา เข้าร่ม
แล้วแกก็สลบเลย แกบอกว่าแกโดนทำร้าย ให้ช่วยด้วย
ทีนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเนี่ย
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะบอกว่าหลังจากที่สอบปากคำผู้เสียหายเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ
พยานที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเนี่ย
บอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่ลักษณะทางกายภาพนี่คือผอมสูง
หมวกไหมพรมปิดบังใบหน้าเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐาน
ประเด็นการก่อเหตุสองประเด็นก็คือหนึ่งต้องการที่จะข่มขืนเหยื่อ
สองประสงค์ต่อทรัพย์นะคะตำรวจชุดสืบสวนตอนนี้บอกว่า
กำลังเร่งหาเบาะแสเพื่อติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
อีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนสงสัยก็คือกระเป๋าที่พบในกระท่อมห่างจากจุดเกิดเหตุไปไม่ไกลค่ะ
สักประมาณห้าร้อยเมตรตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะเป็นของคนร้ายหรือเปล่านะ
พอไปตรวจสอบเสร็จปุ๊บปรากฏว่าไม่ใช่ของคนร้ายค่ะ
เป็นของชาวบ้านที่เขาก็มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายในทุ่งย่าในระแวกนั้นนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบกันต่อไปค่ะ